มาดูซิกแพคเอ้ยไม่ใช่สิ
ก่อนหน้านี้เราเคยเห็นซิกแพคของหนุ่มแบร์

ทำเอาไอจีนี่ร้อนฉากันเลยทีเดียวนะคะ
ล่าสุดจ้ะถึงเวลาแล้วนะจ๊ะ

เรียกยอดไลค์ให้กับน้องยายาบ้างแล้วนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า
นี่อันนี้เป็นภาพของณเดชน์เขาโพสต์ไว้เมื่อสองวันก่อนนะจ๊ะ

และล่าสุดยายานี่ไม่ยอมแพ้
เป็นยังไงพี่แบร์โชว์ได้คนเดียวซะที่ไหน

พี่แบร์เนี่ยเปลือยท่อนบนโชว์ซิกแพคผ่านกระจกเงา
ส่วนน้องย่าขอโชว์เอลเอสซึ่งเอสจริง

พร้อมกับผ้าบาติกสีสันสดใสเอาล่ะงานนี้
ผ้าบาติกขายดิบขายดีแน่นอนนะคะ
ซึ่งพี่น้องในวงการเข้ามาชมกันยกใหญ่เลย
ขนาดเพื่อนสนิทอย่างคิมเบอรี่เองก็ยังเข้ามาคอมเมนต์นะ

ไฟลุกโชนขนาดนี้นะจ๊ะ

พี่แบร์เองก็เข้ามาคอมเมนต์เหมือนกันบอกว่า
อู้ละละเออลากเสียงยาวซะด้วยนะ
น้องย่าก็เข้าไปตอบกลับบอกว่านามัสเตย์
ซึ่งคำว่านามัสเตย์เนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยตอนที่ณเดชน์ลงรูปเนี่ย
ยายาเข้าไปแซวณเดชน์ก็ตอบกลับด้วยคำว่านามัสเตเหมือนกัน
ก็งานนี้ไม่รู้ว่าเขาหยอกกันหรือเขาเอ๊ะมีเคืองมีงอนกันหรือเปล่า
แบบว่าลงรูปไม่ปรึกษาอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้เราไม่แ
อาจจะเป็นแบบว่าภาษาที่เข้าใจกันอยู่สองคน
อะไรแบบนี้ นามัสเตอย่างนี้เหรอ
ก็น่ารักดีนะคะเชียร์เชียร์สำหรับคู่นี้นะคะ